ที่สุราธานีแหม่ทำตัวเป็นลูกค้ามาขอดู
แล้วก็หยิบไปสามเส้นแบบใจเย็นให้คุณผู้ชมดูวงจรปิดนี้หน่อยนะฮะ
โอ้โหรายนี้แตกต่างจากรายที่เชียงใหม่นะ
ไปนิ่มเลยอะ คือเมื่อกี้ไปแบบรวดเร็ว อันนี้แบบช้า
ช้าทำเป็นลูกค้าฮะแล้วก็นี่พนักงานเอามาให้ดูสามเส้น
เขาเอามาพาดไว้ตรงมือนะแล้วก็ทำเป็นถ่ายรูป
จะเลือกทองอันไหนหรือส่งไปให้ใครดูแป๊บนึง
ที่พาดไว้ตรงมือหยิบแล้วก็ออกนอกร้านอย่างใจเย็น
คุณผู้ชมพนักงานก็พยายามวิ่งตามนะครับแต่ว่าจับตัวไม่ได้
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สุราธานีนะฮะที่ร้านทองแห่งหนึ่งในตลาดบางสวรรค์
ที่อำเภอพระแสงนะครับหลังเกิดเหตุเนี่ย
เจ้าของร้านทองก็นำหลักฐานกล้องวงจรปิดนี่แหละฮะ
ไปแจ้งความไว้ที่สพบางสวรรค์ซึ่งเห็นใบหน้าคนร้ายชัดเจน
แล้วก็ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟร้อยที่สีน้ำเงินนะครับ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนก็ค่อนข้างจะชัดเหมือนกันนะครับ
คาดว่าตำรวจคงตามจับได้ในเร็ววันนี้คือรถของเขาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะ
แต่เห็นลักษณะรถเห็นหน้าคนร้ายรูปภัณฑ์สันธารชัดเจน
เดี๋ยวสองเหตุนี้แน่นอนตำรวจมักจะตามจับได้
ทุกเหตุการณ์ชิงทองตำรวจจับได้เกือบหมด
และส่วนมากนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวเผลอๆพรุ่งนี้เราได้อ่านว่าจับแล้วด้วย

ข่าวเย็นเนี่ยก็รอได้แล้วไม่เคยได้ใช้เงินสักรายนะคะชิงทองอะ